ความรู้มีเพียงแค่ชั้นปสี่

แค่ปสี่เองผมไม่ทำอะไรมากมายผมมีแค่นี้

เขาบอกว่าโอ๊ยปสี่ไม่ธรรมดา

เรื่องแกะสลักลือชื่อลือเรื่องไปทั่วปัตตะพีเลย

เรื่องแกะสลักเต็มที่เลยครับ

แกะสลักนี่พระพุทธรูปไม้นะฮะ

ที่ร้านพรสินริมถนนสายบ้านกาญจนา
ตะบนพรมพิรามอำเภอพรมพิราม

วัยหกสิบหกปีนะฮะ
เปิดรับแกะสลักไม้ทุกชนิดทุกประเภท
แกะสลักภาพเหมือนภาพนูนต่ำ

เป็นที่รู้จักกันดีของชาวพรมพิราม
และด้วยฝีมือการแกะสลักที่ปลานีต
ทำให้มีการมีออเดอร์
มีการสั่งจองเข้ามาจากทั่วประ

สนใจการแกะสลักมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ

ลุงเลยแอบไปใช้เวลาหลังเลิกเรียน
เข้าป่าไปแอบแกะสลักไม้ด้วยตัวเอง

สุดท้ายยึดเป็นอาชีพมาจนถึงปัจจุบันนับได้ก็สี่สิบกว่าปี

คนสามคนเรียนจบปริญญาตรีนะครับส่งเนี่ยฮะภาพแกะสลักแบบนี้ส่งเรียนจบหมดแล้ว
ลูกไม่สนใจที่จะแกะสลัก ไม่สานต่อภารกิจเลย พ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงต้องทำต่อแล้วครับผม ลุงพ่อเจ๊บอกว่ารักงานนี้มากรักงานแกะสลักมากๆนะครับมีความสุขทุกครั้งได้จินตนาการไปเรื่อยนะครับ ครับ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เห็นภาพนี้ครับออกมาเป็นรูปร่างทันที
ทำให้ขอนไม้ธรรมดากลายเป็นภาพขึ้นมา
ราคาค่าแกะสลักก็แล้วแต่ขนาดและความละเอียดของผลงาน
ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักแสนครับ
ล่าสุดลุงแกะสลักบานประตูและบานหน้าต่างอุโบสถ
ของวัดคลองช้างอำเภอบัดโบดจังหวัดพิศนุโลก
แกะสลักเรื่องราวพุทธประวัติทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น
ตกลงราคากันที่หลักแสนบาท
โอ้นะครับได้อาชีพได้รายได้นะฮะ
ใช่ดูสิครับแม่ดูฝีมือนะครับ

ลุงพรชัยบอกว่าตอนนี้อายุมากขึ้นก็ยังไม่อยากปลดระวางหรอกครับ

นอกจากจะรับแกะสลักแล้วก็ยังเป็นวิทยากรให้กับหลาย ๆ ที่นะครับ
ใครสนใจที่อยากเรียนรู้หรือว่าอยากอุดหนุนคุณลุงนะครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ครับ

คุณลุงพร้อมจะถ่ายทอดวิชาให้

ก็สามารถที่จะสั่งซื้อจากคุณลุงได้เลย

หรือจะเอาแบบถ้าใครมีไม้

ผมอยากได้แบบนี้ อื้อหือ ครับ เออ